หาดูบรรยากาศดีที่ท่องเที่ยวสบาย
ไปกันที่นี่ค่ะคุณผู้ชมไปเมืองดอกบัวงาม
แม่น้ำสองสีมีปลาแซ่บหลายหาดทรายแก่งหิน
ถิ่นไทยนักปราศถวยราชไฟธรรมงามล้ำเทียนพรรษา
ผ่าแต้มก่อนประวัติศาสตร์นั่นก็คือที่จังหวัดอุบลราชธานีนั่นเองจ้า
โอ้โหมาเป็นเจ้าบทเจ้ากรอน ผมถึงว่าคุณนิวนาวก้มเล่นโทรศัพท์ อันนี้ฉันยกคำขวัญเข้ามาเลย
ทำอะไรก้มเงยอยู่นานสองนาน
นี่แหละ ไปหา จังหวัดเขามาเพราะของเขาดีเขามีอะไรอุ้ยมากมายให้สนใจ ไปหาความ ขวัญเขามา
บัวนาคาเฟ่ สายชิลสายธรรมชาติสายชอบดอกไม้นี่คือต้องถูกใจแน่นอนเลยนะคะ ครับ
เพราะว่าที่นี่เห็นไหมคะคุณเขาปลูกบัวเอาไว้โอ้โหเต็มพื้นที่สุด
ลูกหูลูกตากว่าสามสิบไร่มีสะพานไม้แล้วก็ที่นั่งกลางนาบัวให้ได้ชมบรรยากาศ
และที่สำคัญอาหารอร่อยก็มีอย่างเมนูนี้ค่ะต้องไปลองเลย
เมี่ยงคำดอกบัว ผมเคยทานแล้วน้องใบตองก็เคยทาน ใช่
ใช่มันก็จะมีความเป็นเหมือนเมี่ยงคำทั่วไปแต่เพียงแต่ว่าจากที่เคยใช้อะไรใบชะพลู
ก็เปลี่ยนมาเป็นกลีบดอกบัวแทน ใช่แล้วต้องเป็นบัวหลวงด้วยนะ
บัวหลวงมันจะหอม ค่ะ แล้วก็สามารถทานได้นะ สวยงามด้วยแล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะคะ
เรียกได้ว่าสายที่รักสุขภาพชอบอาหารสมุนไพรแบบนี้เนี่ยต้องไปเลยค่ะ
ย้ำกันแล้วกันคุณผู้ชมถ้าไปเที่ยวแล้วเนี่ยอย่านะอย่าไปเด็ดดอกบุงดอกบัว
อย่าไปทำลายธรรมชาติเขาเพราะว่าเราเนี่ยก็อยากจะเห็นพื้นที่สวย
อยากจะเห็นดอกไม้สวยเหมือนกันถ้าสมมุติว่าเราไปเด็ดมาแล้ว

ใครไปเด็ดนะจะตีมือหักเลย

นี่คุณชนะถ้าไปนี่อย่าลืมไปเซลฟี่แบบนี้
เพราะว่าก็มีพื้นที่มากมายกว้างขวางสุด
ลูกหูลูกตาจะไปนั่งใต้กระท่อมกลางนาก็ได้
ถ้าผมไปแล้วก็ผมจะไปนอนลอยคออยู่ในสระบัวเนี่ย
แล้วถ้าคุณผู้ชมเจอคุณชนะลอยคออยู่ในนาบัว
ไม่ใช่หอยที่ติดอยู่บนบัวใช่ไหม
คุณผู้ชมเจอผมสิ่งแรกที่คุณจะทำผมเชื่อเลย

ดิฉันว่าเอาน้ำฉีด อ๋อเหรอ ดูเป็นสิ่งปฏิกูลไงไม่รู้ เออเอา
คุณผู้ชมไปเจอคุณชนะที่ไหนนะก็อย่าลืมค่ะ
ชวนไปที่นี่ด้วยที่นาบัวคาเฟ่นะคะ
อยู่ที่ตำบลท่าลาศอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี
รับรองว่าอิ่มอกอิ่มใจฟินแน่นอน
ใครที่เหนื่อยเมื่อยล้ามาเนี่ยไปเจอดอกบัวสวยแบบนี้โอ้โห

เที่ยวที่นั่นผมบอกเลยว่าติดอกติดใจแน่นอน
ต้องร้องเพลงสาววริน
กำลังจะรอฟังเลยเนี่ย
เอาเกี่ยวเกี่ยวเพลงสาววาลินก็เป็นเรื่องราวของสาวที่อยู่วารินชำราบ แต่มันมันกินน้ำตาไง
แต่สาววารินไม่ต้องกินน้ำตาแล้ว
กินเมี่ยงคำดอกบัว อร่อยเด็ด ถูกต้อง
ลองดูนะคะถ้าไปมีโอกาสไปก็แวะเวียนกันไปบัวนาคาเฟ่นะจ๊ะ